อ้าวทีนี้ชาวบ้านที่ตำบลหนองไซจังหวัดบุรีรำค่ะ
ไปเจอกองเศษหมูเป็นชิ้นส่วนของหมูอะค่ะ
ถูกทิ้งอยู่ริมถนนและเป็นจำนวนมาก
เขาบอกว่าน่าจะเป็นตันก็คือประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม
ทีนี้มันส่งกลิ่นเหม็นนะคะมันเริ่มเน่าแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้หรอกว่าใครทำแต่กลัวกลัวว่าจะเกิดการแพร่ระบาดของโรคขึ้นมาค่ะ
ขากับโพกใหญ่โพกหมูสะโพกหมู
คิดว่าหลายตัวไหมคะเนี่ย ก็เป็นตันเลยนะตรงเนี้ย
หมูอะคิดดูคิดว่ามันเป็นหลายตัวแล้ว นี่คือภาพซากหมูนะคะ
มีทั้งส่วนขาส่วนสะโพกใส่ถุงพลาสติกแยกเป็นถุง
รวมรวมเขาบอกน่าจะเป็นพันกิโลกรัมอะค่ะจุดนี้คือป่าชุมชนหนองไซ
บ้านโคกใหญ่ตำบลหนองไซอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ห่างจากถนนใหญ่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนิดเดียวนะคะ
และจะเห็นว่ามันเริ่มเขียวดำแล้วค่ะมันเน่าแล้วค่ะ
ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งทั่วบริเวณชาวบ้านเขาบอกเดือดร้อน
ก็เลยร้องเรียนสื่อให้ลงพื้นที่มาตรวจสอบหน่อยผู้สื่อข่าวนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เจอซากหมูเป็นคนแรก
ชื่อว่าคุณถาวรค่ะคุณถาวรเล่าว่า ออกมาหาเห็ดในป่า
เดินไปเรื่อยได้กลิ่นเหม็นก็เลยตามหาว่ากลิ่นมันมาจากไหน
แล้วก็มาเจอซากหมูนี่แหละเมื่อเข้าไปดูใกล้ใกล้พบว่าเป็นชิ้นส่วนหมูที่ชำแหละแล้ว
แล้วก็ยัดใส่ถุงพลาสติกประมาณสิบกิโลกรัมถุงละสิบกิโลกรัมทิ้งกระจัดกระจาย
เหม็นมากเอาไปฟังเสียงคุณถาวรค่ะ เอามาทิ้งอย่างนี้มันก็อันตรายครับ
มีกลิ่นมีเชื้อโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้เอ่อ
ขุดหลุมหรืออะไรไปฝังไว้ให้มันเป็นดีๆหน่อยคือว่ามันอย่างนี้มันเท่ากับมันมีเชื้อโรคเชื้อโรค
กระจายไปทั่วหมดเหม็นครับ ก็อย่างที่คุณถาวรบอกนะคะว่าทิ้งอะ
ไม่ว่าบางทีถ้ากลบเนี่ยมันก็เป็นปุ๋ยได้
แต่เอามาทิ้งไว้แบบนี้แล้วแถมใส่ถุงพลาสติกถ้าถุงพลาสติกไม่เน่า
ข้างในมันก็ไม่ออก ใช่ข้างในมันเน่าก่อนนะคะ ข้างในมันเน่าก่อนอะ
ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบให้ดูหน่อยสิว่าใครเป็นคนเอามาทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะกลัวกลัวเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคที่มันเกิดจากหมูที่มันเน่าแล้วเนี่ยค่ะ